มาต่อกันที่การแข่งขันวอเล็กบอลหญิงรุ่นอายุยูยี่สิบสามนะคะชิงแชมป์เอเชีย
เมื่อวานนี้นักตบลูกยางสาวไทยลงประเดิมสนามเกมแรก
แต่ว่าฟอร์มไม่ค่อยดีค่ะก็แพ้ให้กับเกาหลีเหนือไปค่ะ
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันสิบเก้า ครั้งที่สาม ก็แข่งขันกันที่เวียดนามนะคะ
เกมระหว่างทีมชาติไทยเจอกับเกาหลีเหนือค่ะ
เซตแรกนะคะเป็นสาวไทยที่เริ่มต้นได้ดุดันกว่า
ด้วยบอลรุกจากหัวเสาก็ชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด

ขณะที่ไทยเริ่มมีข้อผิดพลาดกันเอง
แม้ว่าเซตที่สี่จะสู้ได้อย่างสนุกจนต้องดิวส์กันอย่างดุเดือด
แต่สุดท้ายเกาหลีเหนือก็ชนะไป สามต่อหนึ่ง เซต
ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อ สิบเก้า และ สามสิบแปดต่อ สามสิบหก ค่ะ
โดยในช่วงบ่ายวันนี้เกาหลีเหนือจะลงเล่นนัดที่สองเจอกับออสเตรเลีย
และสามารถชมการแข่งชมเทปบันทึกการแข่งขันนะคะได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีค่ะ
แล้วก็จะลงแข่งนัดที่สองวันพรุ่งนี้เจอกับออสเตรเลีย
แล้วก็ชมเทปบันทึกการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา สี่ทุ่มครึ่งค่ะ